ตายแล้วน้องน้องน้องจอดไม่รู้น้องเล่นข้างฝั่งนะไหม ไม่ได้แล้วแม่เร็ว น้อง น้องเร็ว ไม่ได้แม่ก็ เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เป็นกล้องหลังรถของผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับจับภาพ
ยิงเฉยเลยฮะคนขับกระบะคันนี้ครับกระสุนโดนแม่และยายได้รับบาดเจ็บนะ
ก่อนจะขับกระบะครับโอ้โหไล่จากช่วงถนนเส้นอ่าวลึกพระแสง
มาจนถึงหน้าโรงพยาบาลปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่นะครับ
จนมีชายอายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านที่ขี่รถมอเตอร์ไซค
นั้นโดนลูกหลงไปด้วยครับได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
แปดนาฬิกาผู้หญิงคนนี้คนขับรถเก่งนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุตัวเองกำลังจะพาแม่และยายไปโรงพยาบาลครับ
คุณหมอก็นัดเอาไว้ก็ขับมาตามทางปกติครับ
จู่รถคันนี้ขับสายไปมาช่วงหนึ่งเกือบตกถนนด้วยนะครับ
จากนั้นคนขับครับเอาปืนออกมายิงยิงใครก็ยิงรถคันนี้แหละ
รถของเธอเนี่ยนะครับกลัวมากครับเร่งเครื่องหลบหนี
ผู้ก่อเหตุก็ยังขับตามนะฮะจนถึงหน้าโรงพยาบาล
ตัวเองเนี่ยไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุมายิงทำไม
เท่าที่ทราบก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
เรื่องผู้ชายอื่นตัวเองก็ไม่เคยมีแฟนหนุ่มของตัวเองก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
ซึ่งเราเคยมีปัญหาอะไรกับใครมั้งไหม แฟนเราอะ ไม่ค่ะ ไม่ ก็เลยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เราเรา เราเคยมี ผู้ชายอะไรที่เราไปพูดคุยติดพันอะไรอยู่มั้งไหม ไม่มีใช่ไหม ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมฮะล่าสุด ตำรวจทราบตัวแล้วนะครับ อืม อื
เป็นคนในพื้นที่อำเภอพระแสงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
แล้วก็คลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดนะครับ
หลอนคุ้มคลั่ง มีปืนแล้วปืนยิง
แล้วขับรถ ใช่แล้วเมื่อกี้เห็นไหมยิงแบบยิงไม่หยุดเลยนะขับสายไปสายมาเนี่ย
ออกไปไหลทางด้วยนะครับค่ะนี่ครับยิงเฉยเลย ดีคนในรถไม่ไม่เสียชีวิต
นะครับ นะครับเขาจะไปโรงพยาบาลแท้ๆครับตอนนี้ตำรวจนั้นกำลังใช่ค่ะ
ประสานกันอยู่นะครับปิดล้อมฮะล่าตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
รถกระบะคันสีขาวคันนี้ครับโอ้โหถ้าเป็นเพราะยาเสพติดจริงนี่

ตำรวจกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่
เพื่อที่จะไล่ล่าตัวอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะที่กระบี่คุณผู้ชมน่ากลัวมากเลย อืม